เรื่องที่บุรีรำเพราะว่าตัวสามีเนี่ยคลั่งขึ้นมาแล้วก็ระแวงว่า
ภรรยาจะไปมีชายอื่น ขู่และขังเธอ กับลูกแฝดด้วย อืม ครับ
อีกสองคนไว้ฮะขังไว้ในบ้านตำรวจเกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมงครับ
สุดท้ายต้องหนีออกมาทางหลังบ้านเนี่ย
สงสารเด็กก็มาเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปด้วยครับ
ตัวคุณแม่กับลูกสาวฝาแฝดวัยเจ็ดขวบกอดกันร้องไห้เมื่อสักครู่นี้
เดินออกมาจากบ้านปูนชั้นเดียวพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนหลักเขตที่บุรีรำ
คือบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำด้วยครับ
แล้วตำรวจบุรีรำก็เข้าไปช่วยช่วยเหลือไว้
ก่อนหน้านี้ทั้งสามคนโดนในหนุ่ยอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นทั้งสามีและพ่อของเด็กหญิงทั้งสองคน
ขังไว้ในบ้านแล้วก็ทำร้ายเมียด้วย
ตอนแรกเนี่ยญาติญาติพยายามเกลี้ยกล่อมก่อน
หนุ่ยเอ้ยหนุ่ยปล่อยเมียออกมาเถอะปล่อยลูกออกมาเถอะ

สุดท้ายเนี่ยหนุ่ยมันหนีไปก่อนนะหนีออกไปทางประตูหลังบ้าน
คนนี้ก็เลยเดินกันกอดกัน
ร้องไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัวเหตุเกิดเย็นเมื่อวานนี้ครับ
ตัวภรรยาชื่อว่าคุณแอนนาอายุยี่สิบเก้าปี

โอ้โหสามีเธอนะถือทั้งมีดมีทั้งปืน
บังคับขู่เธอกับลูกสาวเธอทั้งสองคน

ชกหน้าเธอโอ้โหดูสิคุณผู้ชมฮะ

ครับนี่ตอนโดนใหม่เป็นไงไม่รู้นะ
เนี่ยบวมแดงแบบนี้เลยครับ
แล้วก็สามีเธอปิดประตูขังเธอไว้ทั้งตาเขียวๆช้ำๆแบบนี้
ตัวสามีเธออ้างว่าเธอเนี่ย ไปเร่ขายตัวให้กับผู้ชายคนอื่นในหมู่บ้านน่ะ
แล้วตัวสามีก็เลยแค้นขึ้นมาเธอบอกนะคุณแอนนาบอกไม่จริงไม่จริงเลย
ไม่เป็นความจริงเธอพยายามอธิบายกับสามีเท่าไหร่
สามีก็ไม่ฟังเลยครับเหมือนว่าตอนนั้นหูมันดับไปแล้วอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
พูดอะไรไปไม่ฟังเครียดด้วยแล้วที่ผ่านมาสามีเธอก็จะบังคับและทำรุนแรงกับเธอตลอด
จนเธอเอือมแล้วแต่ก็จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันก็มีลูกด้วยกันนี่

อะไรบ้างครับ เขามี มีอาวุธไหม มีเขามีอาวุธไหม มี มีอะไร มีด มีดหรืออะไรไหม มีหมดอะไรจ้ะ มีอาจจะหนู ใช่ มีปืนด้วยเหรอ อันนี้เขาเขาเขาต่อยตาพี่เหรอ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็มีน้าสาวอยู่คนหนึ่ง
สาวก็เล่าให้ฟังว่าไอ้หนุ่ยทำร้ายเมียตลอดเลยฉันก็รู้
แต่ไม่กล้าเข้าไปยุ่งหรอกเพราะยิ่งจะทำให้หนุ่ยมันทำร้ายเมียหนักกว่าเดิมอีก
สาเหตุเพราะว่าหนุ่ยเหมือนจะระแวงเมียไปมีชายอื่น
ทั้งที่ฉันเองก็รู้นะว่าตัวผู้หญิงไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้น
ฉันรู้จักผู้หญิงคนนั้นขยันเลยนิสัยก็ดีด้วย
จากนั้นครับตำรวจก็พาทั้งสามแม่ลูกเนี่ย
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองบุรีรำ
แล้วเดี๋ยวต้องตามตัวหนุ่ยมาสอบสวนสาเหตุที่ก่อเหตุแบบนี้ต่อไปครับ ค่ะ